เหตุการณ์นี้ขับเร็วไม่เร็วไม่รู้แต่อยากจะเอามาเตือนภัย คุณผู้ชมช่วงนี้เตือนไปแล้วเรื่องของอากาศฝนตกในหลายพื้นที่แล้วถ้าฝนตกมันตามมาด้วยถนนลื่น เป็นแบบนี้ค่ะ ครับครับ
โอ้โห เขาไม่ใช่ว่าเล่นผาดโผนอะไรนะคะ แต่ว่ารถมันเหมือนเสียหลักแล้วมันหมุนมันคว้างคุณเห็นไหมคะน่ะ ใช่รถมา ครับ อ่าฮะ ครับ เออสะบัดเลยนะฮะยังไหลไม่หยุดไปตกไหลทางนะครับ
สะบัดไปอยู่ตรงนั้นแต่หลายคนดูคลิปนี้โอเคเข้าใจว่าทุกคนเข้าไปชื่นชมว่าคนขับนี่ถือว่าสติดีมากเพราะสามารถที่จะประคองรถกระบะเนี่ยให้ไม่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะเห็นอยู่เลยนะคะว่าเนี่ยโอ้โหฝนมันตกลงมาอาจจะขับมาด้วยความเร็วด้วยหรือไม่ค่ะรถสายค่ะแล้วเข้าไปอยู่เลนซ้ายสุดเลยไปตรงไอ้ลานดินข้างทางดีที่ไม่ได้ตกหรือไม่ได้ชนนะคะแล้วทางด้านของเพจของหนุ่มสิงห์รถบรร
เอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ แล้วเขาบอกว่าขอให้เรื่องนี้ให้มันกลายเป็นอุทาหรณ์ให้คนใช้รถใช้ถนนในหน้าฝน เขาให้ข้อมูลไว้น่าสนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าการตรวจเช็คสภาพยางและระบบเบรกให้รอบคอบ และไม่ควรขับเร็วช่วงฝนตกอันนี้เราพอรู้
นจะมีคราบน้ำมันจากไอเสียรถที่สัญจรไปมาถ้ามันโดนน้ำฝนที่ตกใหม่ๆมันจะลื่น แต่ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักหรือตกนานแล้วครับ เออใช่ ครับ
น้ำฝนก็จะล้างคราบน้ำมันออกไป

ฝนตกใหม่อุบัติเหตุเกิดบ่อยกว่าฝนตกนานแล้วนะฮะ
เขาบอกว่านี่แหละค่ะก็เลยเอามาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์
จุดเกิดเหตุตรงนี้ที่ถนนมิตรภาพช่วงลงเนิน
ใกล้กับฟาร์มโชคชัยในอำเภอปากช่องนครราชสีมา
จุดนี้ผมเห็นนะหลังที่ผมขับรถไปโคราชเนี่ย
จุดตรงนี้ขับรถกันเร็วมาก
ใช่ ระวังค่ะเออขับรถเร็วมากนะครับ